อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องเตือนภัยกันเลยนะคะสำหรับสาวที่ก็อยากจะทำงาน
หรืออยากจะเข้าวงการนะคะ ปคมเขาไปเอาหมายค้นเนี่ย
ไปตรวจค้นคอนโดในย่านตลาดพลูสืบเนื่องจากที่มีเอ่อ
เจ้าหน้าที่กราฟิกแล้วก็ผู้ช่วยโปรดิวเซอร์ของช่องดังช่องนึงเนี่ย
หลอกผู้หญิงให้ส่งคลิปโป๊คลิปวาบวิวมา
ก็จับตัวได้เรียบร้อยแล้วค่ะ

ที่เข้ามาร้องเรียนกับตำรวจปคมว่าถูกผู้ใช้เฟซบุ๊กปลอม
หลอกลวงให้ส่งรูปโป๊เปลือยไปให้
แล้วก็ข่มขู่ผู้เสียหายบอกให้ส่งรูปโป๊เพิ่มให้อีก
ถ้าไม่ส่งจะเอาไปประจานในโลกโซเชียลแล้วก็อินเทอร์เน็ตค่ะ
นอกจากนี้มีเหยื่อคนนึงไปเจอรูปโป๊เปลือยของตัวเอง
ไปอยู่ในเว็บไซต์เว็บหนึ่งด้วย จากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่นะคะ ค่ะ
ก็ทราบตัวผู้กระทำความผิดแล้วค่ะ
และขออนุญาตศาลอาญาธนบุรีออกหมายค้นในวันที่ห้ามิถุนายนนะคะ
ซึ่งก็มีคณะทำงานปราบรามการล่วงละเมิดทางเพศต่อเด็ก
นำหมายค้นของสารอาญาธนบุรีที่ได้มาวันที่สี่เนี่ยไปค้นในวันที่ห้า

ตำรวจก็ได้แสดงหมายค้นพร้อมแสดงตัวเป็นเจ้าพนักงานตำรวจและตรวจค้น
สิ่งที่เจอเนี่ยนะคะมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สามชิ้น
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาครอบครองสื่อลามกอนาจารย์เด็ก
เพื่อแสวงหาประโยชน์ในทางเพศสำหรับตนเองหรือผู้อื่น
เพื่อความประสงค์แห่งการค้าหรือโดยการค้า
เพื่อการแจกจ่ายหรือเพื่อการแสดงอวดแก่ประชาชน
แล้วก็โดนข้อหาทำผลิตมีไว้นำเข้า

นอกราชอาณาจักร พาไปหรือยังให้พาไปหรือทำให้แพร่หลายโดยประการใดๆ ซึ่งสื่อลามกอนาจารเด็ก แล้วก็โดนข้อหาอื่นๆด้วยนะคะ โดนจับกันไปตามระเบียบเลยนะคะสำหรับเคสนี้คุณผู้ชม อืม